คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ตามความคืบหน้าให้

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะคะ
พี่สาวมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าน้องชายอายุ สิบเก้า

สี่รุมหนึ่งคือเอาไม้เบสบอลกระหน่ำฟาดกระหน่ำตี

เหตุการณ์เกิดขึ้นริมคลองทรงเทวดาภายในชุมชนตรอกไผ่
วัดบางเสาทงซอยจรรย์สนิทวงยี่สิบสามทับหนึ่ง
บางกอกน้อยกรุงเทพนี่แหละค่ะ

คุณผู้ชมดูตัวเขานะคะแผลเต็มไปหมดเลย
ทั้งตัวทั้งหน้าถูกตีถูกฟาดกรามหักอาการสาหัส

แล้วก็โครนออกปากออกจมูกถามว่าทำไมมีโครนออกปากออกจมูก

แล้วเหมือนกับสำลักอะโครนแบบไหลออกปากออกจมูกคนเจ็บเลยนะคะ
วันนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่มาช่วยเหลือคนเจ็บนะคะ
ขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติก็แล้วกัน

นายเมธีบอกว่าวันที่เกิดเหตุนะคะ
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
มีการทำร้ายร่างกายกันโดยใช้ไม้เบสบอล
มีผู้หญิงคนนึงพูดขึ้นมาว่าพอแล้วระวังมันตาย
หลังจากนั้นก็เหมือนกับถีบคนเจ็บตกน้ำ
แล้วก็มีหนึ่งในคนที่ก่อเหตุเป็นผู้ชายพูดขึ้นมาอีกว่า
อย่ามายุ่งผู้หญิงของกูอีกแบบนี้ค่ะ ครับ
แล้วทุกอย่างก็เงียบลง คนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ไปช่วยเหลือคนเจ็บ
เขาบอกว่าเขาก็เลยพอเสียงมันเงียบอะนะก็ออกไปดูที่คลองอะนะคะ
ตอนแรกก็เอ๊ะไม่เห็นมีใครเลยแต่บังเอิญว่ามองไปในน้ำ
ฟองอากาศขึ้นมาจากน้ำเอาไม้เขียดูอ้าวคนจมน้ำอยู่
ดีที่เขาช่วยได้ทันนะช่วยแบบดึงขึ้นมาบนฝั่งอะค่ะ
ตอนนั้นคนเจ็บคือแบบเกือบตายอะหายใจรวยรินแล้วอะ
คือถ้าไม่เห็นฟองอากาศขึ้นมาจากน้ำคงจะไม่รอดแน่เลยอะค่ะ
มีเสียงทะเลาะกันมีพูดพูดอยู่ข้างหลังนะครับ
เสร็จแล้วหลังจากเสียงที่เงียบไปเนี่ยเราก็เราก็ได้เปิดประตูออกมาดู
ปรากฏว่าเราเจอโทรศัพท์ถูกเปิดไฟฉายทิ้งไว้
เราก็เลยออกมาเดินดูข้างนอกว่าเกิดอะไรขึ้น
สิ่งที่เราเจอก็คือเราเจอกระเพื่อมน้ำ
แต่เราก็นึกว่าตอนแรกเรานึกว่าคนที่ตกไปเนี่ยเขาอาจจะอยู่
แล้วเกาะตรงไหนอยู่แล้วก็เลยเรียกถามหา
แต่ไปสักพักเราไม่เจอเราก็เลยไปเจออยู่จุดหนึ่งครับ
ตรงนี้บริเวณนี้ฮะ บริเวณนี้มันมีฟองอากาศขึ้นมา
พอมีฟองอากาศขึ้นมาผมก็เลยได้ให้คนแถวนี้เขาช่วย
ให้ตัวพ่อผมเขาช่วยเอาไม้เขียตัว บริเวณพื้นบริเวณข้างล่าง
เพราะมันเป็นโคนเป็นดินนะมันไม่รู้ว่าติดอะไรป่
พอไปติดร่างเขาขึ้นมาเราก็เลยได้ช่วยกันครับ
ให้คนชาวบ้านแถวนี้มาช่วยกันจับขึ้นมา
ชาวบ้านแถวนี้เขาพูดกันก็คือเหมือนว่า
เหมือนเป็นเรื่องทำนองชู้สาวก็อะไรอย่ามายุ่งเมียกูอะไรประมาณนั้นนะครับ
โอ้โหยังดีนะที่เขาหันไปเห็นในน้ำพอดีแล้วก็ช่วยขึ้นมาได้

ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หอพักใกล้กับจุดเกิดเหตุมานะคะ
เป็นคลิปจังหวะที่กลุ่มผู้ก่อเหตุประมาณสักสี่ห้าคนเดินเกาะกลุ่มมุ่งหน้าไปยังที่เกิดเหตุ
หลังก่อเหตุเสร็จก็เดินกลับมาทางเดิมไม่ได้มีสีหน้าท่าทางว่าตัวเองไปก่อเหตุอะไรมาด้วยซ้ำ
เขาบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุก็เดินอยู่ในซอยวนไปวนมาอยู่หลายรอบ
เหมือนกำลังตามหาอะไรกันอยู่หนึ่งในนั้นตะโกนมาว่ามันอยู่ซอยยี่สิบสามทับหนึ่ง
แล้วทุกคนก็ไปรวมตัวกันตรงนั้นคาดว่าคนเจ็บน่าจะถูกลวงเข้ามา
เพื่อที่จะทำร้ายอะนะคะเพราะว่าคนเจ็บเหมือนกับเดินไปรอในที่เกิดเหตุก่อนแล้วด้วย
สาเหตุเกิดจากอะไรก็ไม่มีใครทราบแต่เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
หรือว่าเป็นเรื่องของยาเสพติดหนึ่งในคนก่อเหตุที่ถือไม้เบสบอลนะคะ
ประธานชุมชนตรอกตรงซอยตรงนี้เขาบอกว่าชื่อแตมนะ
เป็นเด็กที่มาเช่าบ้านอยู่ในชุมชนแล้วก็มีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
คนร้ายเดินมารอบแล้วไม่เจอไม่เจอผู้บาดเจ็บ ใช่ไหม
ก็เดินย้อนกลับไปทางเก่า ใช่ไหมเสร็จแล้วมีคนในกลุ่มมาตะโกนว่า
มันอยู่ในซอยจรรย์ยี่สิบสามทับหนึ่ง คนร้ายก็เดินย้อนกลับมา
ก็มาเจอกันตรงมุมนี้พอดี นะครับ แล้วก็เกิดการทำร้ายขึ้นมา
น่าจะเป็นการ คล้ายลวงมาหรือไงเนี่ย
มาเคลียร์อะไรสักอย่าง มาเคลียร์ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
เพราะว่าในกลุ่มในกลุ่มผู้ ผู้ก่อเหตุเนี่ย
มันมีบางคนเกี่ยวเกี่ยวพันกับยาเสพติดด้วย
น่าจะมาเคลียร์ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ที่แน่เนี่ยมันเหมือนกับโดนมาลวงทำร้ายด้วย
เพื่ออาจจะเคลียร์กันในเรื่องของบางส่วนนะคะใช่
แต่ว่าทางเขาเนี่ยดักมาเรามาฝ่ายเดียว
เรามาคนเดียวแต่พวกคุณเนี่ยมาตั้งสี่ห้าคนเนี่ย
แล้วถือไม้มาด้วยเนี่ยคืออะไรอะคุณทำลูกเราไม่พอนะ
แต่คุณมาโยนลูกเราลงน้ำอีกอะ คือคำว่าคำว่าสั่งสอนของพวกคุณเนี่ย
มันคืออะไรอะการที่โยนคนลงในน้ำที่มันมืดมืด
แคบคุณกะเอาถึงลูกเราตายเลยเหรอ คนเราอะ
เป็นพ่อเป็นแม่เรายังไม่ทำลูกขนาดนี้
คุณเป็นใครอะ คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุนะคะ
ครับ เพราะว่าตัวคนเจ็บยังอยู่ไอซียูอาการห้าสิบห้าสิบ
คุณหมอบอกว่าที่หัวของคนเจ็บเลือดไหลออกเยอะเลย
แล้วก็ชักเกร็งเป็นระยะตัวคนเจ็บเขาเป็นโรคลิ้นหัวใจพิการ
คุณหมอเจาะคอเพื่อให้หายใจได้สะดวกทางตำรวจสนบางขุนนลบอกว่าตอนนี้จับผู้ก่อเหตุมาได้แล้วสอง
และแฟนเป็นสาวประเภทสองค่ะสองคนนี้ได้ตัวมาแล้ว
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการขยายผล
เพื่อจับคนที่ร่วมก่อเหตุทั้งหมดนะคะ
ตำรวจให้ข้อมูลว่าคนที่ร่วมก่อเหตุ
จะมีประมาณห้าถึงหกคนนะคะ
คือดูจากสภาพแล้วโยนลงน้ำด้วยเนี่ย
ถ้าไม่มีใครไปช่วยดึงขึ้นมานี่ก็

จริงค่ะคนที่ไปช่วยยังบอกเลยว่า
ถ้าผมไม่หันไปเห็นนะคงตายจริง